มาดูเรื่องนี้กันหน่อย รักกันตลอดไป อืมอยากจะชวนคุณผู้ชมรักกันตลอดไปและนี่เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เราอยากเอามาฝากเพราะเราเห็นในเรื่องของความรักที่มันไม่สมหวังบ้างไป ทำร้ายกันบ้าง หรือถึงขั้นฆ่าแกงกันก็มี มาดูเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมไปดูแล้วกันค่ะว่าเขารักกันตลอดไปแบบไหน เป็นยังไงฮะ ครับ อืมใช่ฮะ
ขอศรัทธาในรักเดียวและฉันจะมีแค่เพียงเธอ เชื่อใจในกันและกันอย่าแปลอย่าพันเป็นอื่นเลย หัวใจฉันเต็มร้อยที่ให้เธอ สัญญา
พี่อุ๋ยคะเห็นไหมคะในคลิปเนี้ย คุณปู่อะที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเกาะกุมมือ คุณย่าแ ต่คุณย่าเนี่ยไม่มีชีวิตนะคะ ครับ อืม อ่า ครับ
คือเป็นหุ่นขี้พึ่ง

ใช่ที่ลูกหลานเนี่ยไปสั่งทำแล้วปั้นมาเอาไว้ที่บ้านแบบนี้เพื่อมาอยู่กับคุณปู
ข้างหุ่นขี้พึ่งคุณย่าจะมีรูปของคุณย่าอยู่

เพราะคุณย่าภรรยาคุณปู่เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่แล้วถามว่าแล้วทำไมลูกหลานถึงต้องลงทุนทำขนาดนี้
คุณอาร์ตค่ะที่เป็นหลานนะคะคือคุณธีรพันธ์คำมูลคือก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้ด้วยที่เห็นถึงความซาบซึ้งของคุณปู่คุณย่านะคะ ครับ
คือคุณอาร์ตเนี่ยเขาบอกว่าปู่เนี่ยมีอาการหลงหลงลืมลืมแล้ว แต่ที่ผ่านมาเรียกหาย่าตลอดเวลา สุดท้ายครอบครัวเนี่ยญาติญาติก็เลยรวมเงินกันค่ะ อ่า ครับ
ก็สักประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ไปให้ช่างในกรุงเทพเนี่ยทำหุ่นขี้ผึ้งคุณย่าขึ้นมาแบบนี้เป็นจำลอง แล้วลูกๆหลานๆน่ะเขาก็จะคอยมักจะมาทำบุญให้เปลี่ยนชุดให้กับหุ่นของคุณย่าตลอดเลย ครับ
นี่คุณปู่คุณย่านะครับทุกผู้ชมครับบ้านอยู่ที่อุทัยธานี พอได้หุ่นขี้ผึ้งของคุณย่ามาเนี่ยคุณย่าเสียชีวิต วัย แปดสิบห้า ปีด้วยโรคไตเมื่อปีที่แล้วซึ่งคุณปู่ทราบนะฮะ ค่ะ

ว่าว่าคู่ชีวิตของคุณปู่เนี่ยเสียชีวิต คุณปู่ก็จะคอยถามหา คิดถึงคุณย่าอยู่เสมอพอได้หุ่นขี้พึ่งมาเนี่ย

ย่าจริงเลยฮะเนี่ยคือรู้และทราบแม้

ภรรยาตัวเองเนี่ยเสียไปแล้วแต่
ความคิดถึงมันยังมีอยู่อะนะ แล้วลูกหลานจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะคอยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก็จะเห็นอยู่ว่าในคลิปเนี่ยจะมีหลายชุด
ครับอ่านี่แหละค่ะชาวเน็ตพอเห็นแบบนี้โอ้โหแสดงความคิดเห็นกันล้นหลาม
ถึงความทราบซึ้งความน่ารักของคุณปู่คุณย่าถึงความรักที่ปู่มีให้ย่านั่นเองค่ะ
อ่านี่นะฮะเออแต่ก็ถือว่าก็ก็ทำให้คุณปู่เนี่ยได้คลายคิดถึงคุณย่าไปได้บ้าง
ใช่ไหมฮะ มานั่งคุยทุกวันเลยเห็นไหมฮะ น่ารักนะคะ
เกาะกุมมือแบบนี้ค่ะ อ่า เห็นแล้วก็ ทราบซึ้งในความรัก ใช่ค่ะ